อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อควันหลงลอยกระทง
เพราะว่าเป็นอุทาหรณ์ทั้งนั้นเลย ค่ะ
เกือบขิด เวลาก่อนลอยกระทงทำไง
ยกกระทงขึ้น อธิษฐาน อ่า
อธิษฐานถ้าอธิษฐานสั้นก็อาจจะรอด
แต่ถ้าอธิษฐานยาวหน่อยก็อาจจะเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมเป็นตลกร้ายนะต้องระวังนะ
ควันขึ้นเลยอะ อ่านี่แหละครับผู้ชายคนนี้
ผมเดาว่าไปกับแฟน เนี่ยครับจังหวะจดกระทงขึ้นนะฮะ ครับ
อธิษฐานขอพรขออภัยขอขมาพระแม่คงคา
ปรากฏว่าไฟมันติดครับนี่ขนาดพี่ผู้ชายครับ
ผมไม่ยาวเท่าไหร่นะ ดีนะครับปัดปัดเอาไว้ได้
นี่เขาเอาลงเอาเอาคลิปมาลงเองนะเขาบอกว่าโอ้โหดีที่ปัดผมเอาไว้ได้
ไม่งั้นได้รับบาดเจ็บหรือว่าอาจจะเกิดเหตุร้ายมากกว่านี้
ผู้ชายคนนี้ผมยังไม่ยาวเท่าไหร่ส่วนผู้ชายอีกคนนึงคุณผู้ชมฮะ
อันนี้ผมเยอะเลย เยอะแล้วไม่รู้ ไม่รู้ยังยังยังหยอกลูกอยู่ถ่ายถ่ายถ่ายเซลฟี่โอ้โหเป็นยังไงล่ะ อุ้ย
ก็หยอกลูกกันอยู่แล้วก็จะถ่ายเซลฟี่ครอบครัวปรากฏว่าสักพักนึงแหละนะฮะ
รู้สึกได้ว่าไฟติดผมคงเหม็นไหม้แหละ แต่คลิปนี้ยอดวิวห้าล้านแล้วนะ
นะครับบางคนแซวว่านี่แหละที่มาของคำว่าหัวร้อนของจริง
อันนี้ก็เป็นคงคำแซวหยอกๆนะครับแต่คุณผู้ชมระวังนะฮะ ระวังครับ